เมืองทองยูไนเต็ดนะคะก็เปิดตัว ทีมของฤดูกาลใหม่ สองพันสิบหก นะคะ
โดยนอกจากจะบอกเป้าหมายและก็นำนักเตะใหม่มาเปิดตัวแล้ว
ยังมีสีสันที่น่าสนใจที่ทำให้หนุ่มเขาว้าวด้วยล่ะค่ะ
ก็เป็นการเปิดตัวทีมเมืองทองยูเนเต็ดนะคะ
นำมาโดยนักเตะที่เป็นทีมชาติ
ไม่ว่าจะเป็นธุรสินแดงดากวินธรรมสัจจานันท์หรือว่าสหรัฐอยู่เย็นค่ะ
นอกจากนี้นะคะภายในงานยังมีสีสันที่น่าสนใจนะคะ
แล้วก็เป็นสาวพริตตี้ที่มาร่วมกับผู้สนับสนุนค่ะ
ก็มีตั้งแต่ผู้สนับสนุนจักรยานยนต์นะคะ
แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ
ที่พริตตี้ของสองแบรนด์นี้ก็จะแตกต่างกัน

นอกจากนี้ค่ะมาสคอตของทีมที่เป็นตัวผู้

ก็เดินทักทายแฟนสื่อมวลชนตลอดทั้งงาน
โดยเป้าหมายของทีมในปีนี้คือจะต้องคว้าแชมป์เท่านั้นค่ะ

นะคะก็มีคิวที่จะลงแข่งขันกับทีมบุรีรัมยูไนเต็ดค่ะ
ศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานกในวันเสาร์นี้นะคะ
ยี่สิบ กุมภาพันธ์ค่ะเริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดนะคะ
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเปิดไทยรัฐทีวี เอช ดี สามสิบสอง เลยค่ะ